คุณผู้ชมคะปิดท้ายช่วงนี้ช่วงนี้อากาศร้อนค่ะ
หลายคนก็บอกว่าอยากกินน้ำแข็งเย็นไปทำน้ำแข็งใส
ปรากฏเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าเด็กแปดขวบอะ
มือไปติดอยู่ในเครื่องทำน้ำแข็งใสค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งไปช่วยเหลือ
เด็กก็ร้องด้วยความเจ็บปวดไปดูภาพกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เป็นนาทีที่อาสากู้ภัยร่มไซประจำจุดอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย
ต้องช่วยเหลือน้องวัยแปดขวบ
ได้ยินเสียงน้องน้องร้องอยู่ตลอดเลยนะคะ
เพราะว่ามือของน้องถูกเครื่องทำน้ำแข็งใสหนีบ
ญาติก็นำส่งโรงพยาบาลทั้งที่เครื่องเนี่ย
หนีบมือน้องแบบนี้อยู่อะค่ะ
แล้วน้องร้องด้วยความเจ็บปวดตลอดเวลาเลย
ใช้เวลาอยู่ประมาณสิบนาทีเจ้าหน้าที่ถึงจะสามารถช่วยได้สำเร็จ
แล้วปรากฏว่าเล็บมือข้างซ้ายของน้องแตก
เลือดไหลเจ้าหน้าที่ก็พยายามรีบรักษาบาดแผลให้กับน้อง
ทีนี้ผู้ปกครองก็โล่งใจแล้ว
ที่บ้านเนี่ยนะคะอันนี้คุณพ่อแม่เล่าให้ฟังบอกว่า
เปิดเป็นร้านขายของชำหน้าร้อนก็จะขายน้ำแข็งใส
แต่ก็ไม่คิดไงว่าลูกสาวจะโดนน้ำแข็งใส
เครื่องทำน้ำแข็งใสหนีบมือ
น่าจะเกิดจากการที่แบบอยากรู้อยากลองอะ
คลิปนี้เขามีการมาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ

บางทีอาจจะปล่อยลูกหลานให้อยู่ตามลำพัง
แล้วเด็กก็อาจจะไปซุกซนไปเล่นอะไรแบบนี้นะคะ
เผลอมือเข้าไปแล้วก็ถูกหนีบแบบนี้ค่ะ
ยังไงใครบ้านไหนที่มีเด็กเล็กเนี่ย